สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่บันเทิงไทยรัฐนะคะ สวัสดีค่ะ
วันนี้พบกับเชอรี่และใบตองค่ะ ใช่ค่ะมาเริ่มเช้านี้กันด้วยเรื่องของคนอื่นเลยทีเดียว
ก็เรื่องของคนอื่นตลอดแหละของเรา เป็นเรื่องของคนอื่นที่หลายคนอยากรู้นะ
ก็เป็นเรื่องของคุณเบ้นเรสซิ่งตอนนี้เมื่อวานนี้หลายคนยังตามหากันอยู่ว่าลัมโบยี่สิบล้านหายไปไหน
ตอนนี้เขาเจอกันแล้วนะคะจอดทิ้งไว้ที่คาแคร์แห่งหนึ่ง
ก็ต้องว่ากันต่อเรื่องนี้ยาวบ่ายสามโมงวันนี้ต้องดูกันที่ว่าคุณเบนซ์เรสซิ่งนะคะ
จะเข้าไปให้ปากคำกับตำรวจที่สำนักงานคณะกรรมการป้องกัน
และปราบปรามยาเสพติดหรือว่าปปสหรือเปล่าหรือจะส่งทนายไป

ใช่ แต่จริงๆก็ เป็นห่วง เธอนะ ไม่มีการแถลงข่าวใดๆทั้งสิ้น

ขณะเดียวกันที่แฟนคลับอย่างที่รู้กันแหละคุณผู้ชม
ก็แห่ให้กำลังใจคุณแพทย์กันเยอะเลยทีเดียวนะคะ

นางเอกสาวแพทย์นับประพาเก็บตัวเงียบนะคะ
ไม่มีความเคลื่อนไหวในโลกโซเชียลเลยค่ะ

ข้อความให้กำลังใจว่าที่คุณแม่กันเยอะเลยทีเดียวนะคะ
ในเฟซบุ๊คส่วนตัวในอินสตราแกรม
ไปดูที่เฟซบุ๊คของเธอกันก่อนนะคะ
โพสต์ล่าสุดเนี่ยคือภาพที่แชร์มาจากผู้จัดการส่วนตัว
พร้อมกับคำชี้แจงว่าไม่ขอพูดถึงข่าวที่เกิดขึ้น
และให้รอฟังจากสามีของเธออย่างเดียวเท่านั้นค่ะ
ก็มีแฟนคลับมากดไลค์ สามหมื่นห้าพัน กว่าครั้งค่ะ

โดยเฉพาะบอกให้เธอพยายามอย่าเครียดนะแพทย์
ดูแลสุขภาพรักษาจิตใจของตัวเองหน่อยแล้วกัน
เพราะอีกไม่กี่วันค่ะน้องเรสซิ่ง
ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนกำลังจะลืมตาดูโลกแล้วนะคะ

ความเห็นค่ะก็อยากให้เธองดเสพข่าวไปสักระยะ
ไม่ต้องดูมาเลยทีวงทีวีไม่ต้องไปติดตามโซเชียลนะคะ
อย่าไปรู้สึกกังวลเกรงว่าจะกระทบกับเรสซิ่ง

และบางความเห็นก็อยากให้เธออยู่เงียบดีกว่า
เอางี้แพทย์อยู่เงียบไม่ต้องออกมาให้สัมภาษณ์

เช่นเดียวกันกับในอินสตราแกรมส่วนตัวค่ะ
เธอก็มีการโพสต์ภาพคู่กับน้องสาวของดีเจบุโกะ

ก็มีแฟนคลับมากดไลค์ภาพนี้

แล้วก็ข้อความให้กำลังใจอีกกว่านับพันข้อความเลยทีเดียว

เข้มแข็งแล้วก็สู้มันจะผ่านไปได้ค่ะ

ต้องเดี๋ยวต้องรอดูว่าคุณเบ้นจะมาเอง
หรือว่าจะส่งทนายความเข้ามาชี้แจงนะคะ
แล้วรถแลมโบที่ตอนนี้เจอแล้วเนี่ยเป็นยังไง
เดี๋ยวต้องรออัปเดตข่าวสารกันอีกทีนึงนะคะ